ไปดูที่วัดปฐุมวนาบรามนะครับ

ซึ่งถือว่าเป็นวัดใจกลางเมือง
และเป็นวัดที่ผู้ที่จะไปสามารถที่จะเดินทางไปได้สะดวกนะครับ

มีการอัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญนะครับ
มาจากกรุงเวียงจันทร์ประเทศลาว
จึงมีชาวพุทธนะครับไปที่วัดสะประทุมแห่งนี้จำนวนมาก
ดังนั้นเราไปดูบรรยากาศสดกันนะครับ
จากคุณวันทินีศรีเคนผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากวัดสะปฐุมนั่นเองครับ

วันอาสานหบูชาเช้านี้ที่วัดประทุมวนารามนะคะ
ก็เนืองแน่นไปด้วยพุทธศาสนิกชนที่
เตรียมข้าวสารอาหารแห้งนะคะมาตักบาทพระสงฆ์ค่ะ
ซึ่งทางวัดนะคะก็จะนำข้าวสารอาหารแห้งที่
พระสงฆ์รับบินทบาทมานะคะส่งไปช่วยเหลือพี่น้องที่สปปลาวค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะพุทธศาสนิกชนก็ได้ทยอยนำ
อาหารสดแล้วก็อาหารแห้งที่จัดไว้เป็นชุด
สำหรับตักบาทมาจับจองพื้นที่บริเวณสาราราชสัทธาธรรม
หรือที่เรียกกันว่าสวนป่านะคะซึ่งทางวัดประทุมวนาราม
ก็ได้จัดเตรียมสถานที่ตักบาทไว้เป็นวงกลม
โดยแยกส่วนของอาหารแห้งและอาหารสดค่ะ
เพื่อให้พระสงฆ์และสามเณรสิบแปดรูปออกรับบินทบาท
ซึ่งทางวัดก็จะนำอาหารแห้งที่รับบินทบาทไปช่วยเหลือพี่น้องที่สปปลาวค่ะ
พอได้ทราบนะคะว่าจะต้องนำของที่มาร่วมใส่บาทนี้
ไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยของเพื่อนบ้านเรา
ก็คือประเทศลาวก็ทุกคนก็มีความตั้งใจแล้วก็ยินดีที่จะช่วยเหลือ
ก็ถือว่าเป็นการทำบุญที่ สร้างความความสุขให้ผู้อื่น นะคะ
แล้วก็เป็นการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนด้วย
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนไทย
ซึ่งถือว่าเราจะต้องมีความเห็นอกเห็นใจมีความเมตตากับเพื่อนเพื่อนร่วมร่วมประเทศร่วมชาติเพื่อนบ้านค่ะ
รู้สึกว่าเป็นสิ่งดีเพราะการเกื้อหนุนช่วยเหลือกันในยามที่เพื่อนบ้านเดือดร้อน
พอมีเราก็ส่งไปช่วยเหลือเขา
เมื่อเช้าก็ได้ฟังข่าวว่าทางพระเจ้าอยู่หัวเราก็ได้ส่งของไปช่วย
รู้สึกว่าเป็นอะไรที่สุดยอดของการให้แล้วค่ะ
พุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่ก็ใส่ชุดสีขาวตามธรรมเนียมที่เคยปฏิบัติกันมาแล้วก็เดินทางกันมาเป็นครอบครัว
ตั้งใจที่จะมาทำบุญตักบาทที่วัดนี้เป็นประจำ
เนื่องจากว่าเดินทางสะดวกแล้วก็อยู่ใกล้บ้าน
บางคนก็เดินทางมาทุกครั้งที่มีโอกาสไม่ใช่แค่วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเท่านั้น
สำหรับการทำบุญตักบาทนะคะก็เป็นวิถีประจำที่ชาวพุทธเราถือปฏิบัติสืบกันมาค่ะ
เพื่อเป็นการสร้างกุศลให้แก่ตนเองแล้วก็ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ
วายพุทธบูชาแก่พระพุทธเจ้าซึ่งพุทธศาสนิกชนต่างก็บอกเป็น
เสียงเดียวกันว่าวันนี้อิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจที่ได้มาทำบุญตักบาท
แล้วก็ฟังธรรมค่ะ หลังจากตักบาทเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
พุทธศาสนิกชนก็ขึ้นไปนั่งฟังธรรมที่สวนป่าขณะเดียวกัน
พุทธศาสนิกชนบางส่วนก็ได้นำเตรียมดอกไม้นะคะทูบเทียนมาสักการะพระพุทธรูปเก่าแก่
ประดิษฐานอยู่ที่พระวิหารและก็พระอุโบสถเพื่อความเป็นสิริมงคล
หลายคนก็ได้บันทึกภาพเก็บไว้เป็นที่ละลึกอีกด้วยค่ะ
พุทธศาสนิกชนนะคะก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าวันนี้อิ่มบุญอิ่มใจ
เนื่องจากว่าที่นี่ก็มีหลายกิจกรรมให้ปฏิบัติกันซึ่งหากใครนะคะที่อยู่ใกล้ใกล้บริเวณนี้
ก็สามารถที่จะเดินทางมาได้ค่ะทางวัดก็ได้จัดเตรียมสถานที่นะคะ
สำหรับให้พุทธศาสนิกชนที่ได้ทำบุญตักบาทแล้วก็ฟังธรรมกันค่ะ
เอกพลบำรุงไทยถ่ายภาพวันทินีศรีเคนข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากวัดประทุมวนารามค่ะ